ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะเรื่องนี้เนี่ยป้าเนี่ยอุ้มหลานไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดนพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายจนเด็กนะสามขวบกับสองขวบนี่เป็นแผลไปหมดเลย
เดี๋ยวดูตอนที่เอาตัวน้องเนี่ยนะคะไปเนี่ยอุ้มไปไปความกับตำรวจดูสิ
พ่อจริงเนี่ยมาด้วยนะแล้วก็มีคุณป้าเด็กผู้หญิงอะสามขวบเด็กผู้ชายสองขวบค่ะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวเขาเปิดเนื้อตัวให้ดูนะโอ้ร่องรอยเต็มตัวเลยนะฮะ

ตอนที่ไปที่โรงพักที่สระบุรีเนี่ยนะคะเพราะว่าน้องสองคนดูสิคะ
โดนพ่อเลี้ยงทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บมีแผลแบบนี้
ป้าเล่าให้ฟังป้าบอกว่าคือป้าเป็นพี่สาวของพ่อเด็กเนี่ยนะคะ
บอกว่าแม่เด็กกับพ่อเด็กแยกทางกันมาประมาณสักสี่เดือนแล้ว
แล้วแม่เด็กก็เอาลูกไปอยู่กับสามีใหม่

แล้วเมื่อวันศุกร์แม่ของเด็กก็เอาตัวเด็กทั้งสองคน
มาคืนให้ที่บ้านพ่อเด็กที่นครสวรรค์
ทีนี้เด็กเนี่ยนะคะถูกพ่อเลี้ยงสามีใหม่เนี่ยนะ
ที่คบกันสี่เดือนเนี่ยทำร้ายร่างกายจนเด็กได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
เขาก็เลยขอคำแนะนำจากมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี
พอได้รับคำแนะนำแล้วก็มาแจ้งความกับตำรวจ
คือมันเป็นแผลทั้งตัวจริงเอาฟังป้าหน่อยค่ะ
แต่ทั้งแม่เด็กเนี่ยคือเขายืนยันเลยว่าทางพ่อเลี้ยงเนี่ยคนทำแฟนใหม่เขา

เราก็ยังถามเขาเลยว่าแล้วไม่ได้อยู่ในนั้นเหรอตอนที่เขาทำ
เขาก็บอกว่าอยู่หนูก็หนูก็กันช่วยกันลูกหนูอยู่
จนคิ้วหนูแตกเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ส่วนพ่อแท้ของน้องเนี่ยนะบอกว่าเพิ่งรู้เรื่องนี้จากญาติ
เพราะว่าคุณพ่อก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
สงสารลูกเหลือเกินรับไม่ได้เลยที่ต้องเจอแบบนี้
ภาพนี้สิเขาลูกก็กอดคุณพ่อใหญ่นะฮะ
ใช่ค่ะพ่อบอกว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะคะ
แล้วจะยื่นขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกด้วย
เพราะว่ากลัวไงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ซึ่งทางตำรวจภูทรเมืองสระบุรี
ก็ส่งตัวน้องทั้งสองคนต้องไปตรวจร่างกายก่อน

แล้วเดี๋ยวจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบ
ทางฝากฝั่งของแม่เด็กเนี่ยนะคะ
แม่ก็มาพบพนักงานสอบสวนเหมือนกัน
แต่แม่ให้ข้อมูลบอกว่าแผลตามเนื้อตามตัวของลูกเนี่ยนะ
มันเกิดมาจากการอบสมุนไพร

แล้วก็เลยถามว่าเอ้าต้องอบสมุนไพรทำไม
เด็กสองขวบสามขวบเล็กขนาดนี้

ทีนี้ให้การแบบนี้กับทางเจ้าหน้าที่

พ่อเลี้ยงที่ว่ามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ส่วนน้องตอนนี้อาการเป็นยังไง
น้องยังอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ

ถ้าเกิดอาการดีขึ้นเนี่ยสองขวบกับสามขวบ
ก็จะต้องเอามาสอบปากคำแล้วก็มีสหวิชาชีพอยู่ด้วย
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะขอสารอนุมัติ
หมายจับ สำหรับผู้ที่กระทำผิดก็คือพ่อเลี้ยงนะคะ